มาดูเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันหน่อย
แล้วก็ชาวบ้านเชื่อเป็นเรื่องของอาถรรพ์ด้วยนะครับ
อ่างทองมีเด็กชายวัยขวบเศษถูกงูเห่ากัด
ท้ายที่สุดเสียชีวิตหลังจากรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นสัปดาห์นะครับ
เรื่องนี้มีคนโยงไปถึงกรณีที่ยายของเด็ก

หน้านี้งูมันมากัดหมูในคอก
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์
แต่ตัวคุณยายเองก็บอกไม่ฆ่าแล้วให้ทำยังไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับหลังจาก

หลังจากน้องตีเด็กชายวัย๑ขวบ๑เดือน
ชาวตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

รักษาตัวที่โรงพยาบาลอ่างทองนานกว่า๑สัปดาห์
น้องตีเสียชีวิตในที่สุดนะครับในวันที่ สิบเก้า กันยายน
ครอบครัวก็รับศพมาบำเพ็ญกุศล
ที่วัดหน้าโคกอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
นางเสถียรเจริญสิริอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นยายของน้องตีนี่แหละครับ

โดยมีน้องตีแล้วก็หลานชายอีกคนนึง

กำลังคลี่มุ้งกางให้หมูกว่า สามสิบ ตัวที่เลี้ยงไว้
จู่น้องตีหลานตัวน้อยก็ส่งเสียงร้อง
ตอนแรกก็คิดว่าน้องตีคงหิวนม

ชงนมให้ตีกินหน่อยนะครับแล้วก็อุ้มน้องลงเปรย์หน่อย
แต่ปรากฏว่าน้องตียังร้องไม่หยุดเลยนะ

ยายเองก็เลยต้องเข้ามาดูแล้วครับ
ยายตรวจสอบตามเนื้อตามตัวของ ตีหลานชายตัวเล็ก ใช่
ก็ดึงกางเกงขายาวที่หลานใส่อยู่ขึ้นดู
พบว่าเป็นรอยเขี้ยวที่ขาขวา
และมีรอยช้ำเลยนะฮะตรงนั้น
ก็เลยรีบโทรไปเรียกลูกสาวซึ่งทำงานอยู่ที่อำเภอป่าโมก
ให้รีบมารับไปโรงพยาบาล
ก่อนที่จะถูกส่งตัวขออภัย
ก่อนที่จะส่งตัวน้องตีไปรักษาที่โรงพยาบาลอ่างทอง

ยายก็บอกว่ายายเสียใจมากที่ปล่อยให้หลานวิ่งเล่น
จนโดนงูกัดตายนะครับ
โดนกัด ที่มันร้อง
เราไม่หยุดเราก็ต้องออกจากมุ้งลงนี้ยังไม่เสร็จแล้ว
ก็ตกใจโทรหาลูกสาว
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปพบว่าบ้านหลังดังกล่าวลักษณะเป็นเพลิงชั้นเดียว
ติดกับคอกหมูด้านหน้าติดคลองชมประธาน ด้านหลังเป็นบ่อน้ำนะครับ
บริเวณรอบบ้านเนี่ยเป็นป่าย่ารกทึบเลย อย่างที่เห็นเนี่ย เนี่ย
ให้ให้ดูภาพนี้เพราะอยากให้คุณผู้ชมเข้าใจสภาพ
สภาพมันเป็นแบบนี้งูมันเลยเยอะงูมันเลยชุกชุม
ครับทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนางประหยัดเถียนหนู
ซึ่งเป็นญาติที่บ้านอยู่ติดกันนะครับ
โดยยอมรับว่าบริเวณนี้งูมันชุกชุมมากเลยคุณ
เพราะว่าป่ามันรกใช่ไหมล่าสุดก็เพิ่งจะติดตะข่าย
ตายตัวหนึ่งตายติดอยู่ตรงตะข่ายนะครับ
แล้วก็ยิ่งเป็นช่วงที่หมูหมูออกลูก
งูเห่ามันจะได้กลิ่นคาวเลือด

แล้วก็เข้ามาเลื้อยเข้ามาที่คอกหมู

แล้วก็ถูกตีตายไปหลายตัวแล้ว

เจ้าของบ้านก็ต้องตีงูให้ตายไปหลายตัวเลย
โดยเฉพาะนางเสถียร
ซึ่งยายของหนูน้อยที่เสียชีวิตเนี่ย
นางเสถียรเคยฆ่างูเห่าตายมาแล้วกว่าร้อยตัว
แล้วก็เคยเกือบถูกกัดนะ
แต่สุนัขที่เลี้ยงไว้มันไปกัดงูเห่าตายซะก่อน

เพื่อนบ้านเนี่ยฮะซึ่งเป็นญาติกันเนี่ยนะครับ

เคยมีพ่อปู่ร่างทรงที่จังหวัดสระบุรีทักอยู่แล้วว่า
เจ้าที่ตรงนี้ไม่ยอมให้ใครก็ตามมาปลูกบ้านพักอาศัยอยู่

ก็เลย เชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องแรงแค้นไหม ครับ

เจ้าที่ไม่อนุญาตก็เลยต้องมาเอาคืนด้วยชีวิต
ค่ะ โดยวันนี้ทางครอบครัวนะครับจะชาปนกิจน้องตี
หลังจากเสร็จงานศพนะฮะทางครอบครัวกำลังคุยกันว่า
หรือจะย้ายออกจากที่นี้ดีไม่กล้าอยู่แล้ว
แล้วก็กลัวว่าคนในบ้านจะถูกกัดเสียชีวิตอีกนะครับ
หากไม่ย้ายออกนะก็อยากขอให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ
ชำนาญในเรื่องงูมาช่วยกำจัดงูในบริเวณนี้ด้วย
แต่ว่าโอ้โหเห็นป่าย่ามันรกทึบนะ ค่ะ
อาจจะต้องแบบมาทำความสะอาดถังยงถังย่าอะไรก่อน
แล้วก็เดี๋ยวดูเรื่องกำจัดงูอีกทีนึงด้วยนะคะ